แล้วก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับท่านไม่ได้เป็นผู้แทน
ในส่วนของสำนักองคมนตรี
ตามที่เป็นการปรากฏหรือมีการนำไปเสนอนะครับคงต้องแยกกันด้วยนะครับ
ก็เป็นขั้นตอนตามธุรการตามปกติก็จะมีการประมวลตามระดับชั้นขึ้นไปนะครับ
เสนอไปยังระดับบริหารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีการประสานงานต่อไป
ก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายตามปกตินะครับ
เพราะว่า จริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าก็เป็นสิ่งที่ในส่วนของฝ่ายเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ก็อยากที่จะให้เกิดขึ้นคือมีการเจรจาต่อรองนะครับ
ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่ได้มีการกระทำความผิดกฎหมายเพิ่มเติม
ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็อาจจะมีความสบายใจว่าไม่ต้องมีการมา ไม่ต้องมีการชุมนุมต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องมา ทำให้เกิดมีการสร้างเงื่อนไขต่างๆครับ
ก็เป็นข้อเสนอตามที่ก็ติดตามตามข่าวที่เขาได้อ่านเมื่อเช้านะครับ
ตัวผมเองยังไม่ได้เห็นในส่วนของเนื้อหา
ส่วนเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรก็คงเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนอยู่แล้วนะครับ
ผมเชื่อว่าเมื่อเช้าเองตอนที่ ผู้ที่มายื่นหนังสือ
ก็คงจะได้มีการอ่านเนื้อความบางส่วนบางตอนผ่านสื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับ

แต่ว่าเนื้อหาอย่างไรก็คงเป็นหน้าที่ของผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการต่อไปครับ
ครับท่านรองปิยะเชิญครับ ครับ ดังดังอยู่ฮะดังอยู่ สำหรับการเปิดการจราจร ได้ยินครับ สำหรับการเปิดการจราจรโดยรอบพื้นที่นะครับเราจะทำการโดยเร็วที่สุด
เพื่อให้การจราจรมีผลกระทบกับประชาชนผู้สัญจรไปมาน้อยที่สุดครับ
ในส่วนของเนื้อหายังไม่ได้ไปดูในรายละเอียด
นะครับก็คงจะดำเนินการตามขั้นตอนตามปกติให้เร็วที่สุดอยู่แล้วนะครับ
เรียนว่าขั้นตอนก็คือขั้นตอน
มันมีวิธีการมันมีระเบียบปฏิบัติตรงนั้นอยู่แล้ว
ก็คงจะดำเนินการโดยไม่ชักช้าอยู่แล้วก็คงต้องมีคำตอบให้
ครับ สิ่งกีดขวางต่างๆที่มีการตั้งไว้บริเวณโดยรอบพื้นที่เนี่ยค่ะ จะมีการรื้อออกเลยไหมคะหรือว่าจะต้อง คงไว้ก่อน ก็เอ่อพยายามจะรื้อออกเร็วที่สุดครับ แต่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นการเปิดงานตามปกติ ใช่ครับคิดว่าเอ่อ
ไม่น่าจะเกินเย็นวันนี้ครับน่าจะเรียบร้อยครับ คือคือขออนุญาตเอ่อ
เรียนขยายความต่อครับสิ่งที่ท่านรองปิยะได้ได้ตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้
คำตอบก็คือว่าในระหว่างนี้นะครับเอ่อ
ทางเจ้าที่ตำรวจก็จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนหรือกลุ่มน้องๆที่มาชุมนุมได้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยก่อนนะครับ
หลังจากนั้นแล้วก็จะมาพิจารณาในขั้นในตอนที่ว่าเราจะสามารถเปิดถนนถนนใดนะครับ
จะสามารถที่จะยกในส่วนของสิ่งกีดขวาง barrier ต่างๆ ที่เจ้าที่เราได้วางเอาไว้ เพราะว่า
ตรงนี้เองก็เป็นการประเมินสถานการณ์ตั้งแต่ต้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ภารกิจหลักก่อนที่จะมีการเปิดถนนและจะมีการเคลื่อนย้ายสิ่งเหล่านี้ออกคือการส่งน้องๆกลับบ้านให้ปลอดภัยก่อนนะครับ
หลังจากนั้นคงจะมีการดำเนินการเปิดถนนเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางออกแล้วก็จะมีการดำเนินการทำความสะอาดตามขั้นตอนต่อไปครับ
ครับในส่วนการดำเนินการนะครับเกี่ยวกับสนามหลวงนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสนามหลวงเป็นพื้นที่นะครับที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานนะครับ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
ซึ่งเป็นสนพื้นที่นะครับซึ่งท่านโฆษกได้แจ้งให้พวกเราทราบเมื่อวานนี้แล้ว
ส่วนการดำเนินการพักแรมค้างคืนก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งทางกรทมซึ่งเป็นผู้ดูแลสนามหลวง
จะต้องพิจารณาว่าการพักแรมค้างคืนนี้นะครับเป็นการกระทำผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไร
ส่วนที่น้องถามเมื่อสักครู่นี้ก็คือการปักหมุด นะครับลงบนพื้นซีเมนต์ของ ท้องสนามหลวงนะครับ
ประสานกับกทมแล้วนะครับกทมก็คงจะต้องหารือกับกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ
ว่าการกระทำดังกล่าวนะครับมีความ เข้าองค์ประกอบนะครับมีพฤติกรรมหรือเข้าองค์ประกอบความผิดแค่ไหนอย่างไร
แต่เท่าที่เราดูด้วยด้วย ข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นความผิดตามกฎหมายครับ
ก็ถ้าเป็นสิ่งเกินมานะครับแล้วก็ไม่มีความจำเป็นในสนามหลวงก็คงกรทมก็ต้องพิจารณาต้องเอาออก
ในขณะที่สนามหลวงเปิดให้ประชาชนเข้าใช้บริการ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีให้บริการเป็นสาธารณะ
การชุมนุมโดยไม่แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
นะครับนี่คือความผิดส่วนที่หนึ่ง
เมื่อเข้าไปในท้องสนามหลวงแล้วนะครับ
อยู่ต่อเนื่องจนกระทั่งร่วงเลยเวลาที่สนามหลวงเปิดให้บริการ
แล้วก็เกินเวลา
ถือว่าเป็นความผิดส่วนที่สอง
นะครับแล้วก็ความผิดส่วนที่สามก็คือการดำเนินการปักหมุด
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนเกิน
ส่วนเกินของท้องสนามหลวงซึ่งเคยไม่ใช่สิ่งที่พึงมีในท้องสนามหลวง
ก็ในส่วนนี้ทางกรุงเทพมหานครควรจะต้องพิจารณาดำเนินการต่อไปครับ
ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ปรากฏภาพภาพและเสียงเนี่ยเรามีพยานหลักฐานชัดเจน
ตามที่เรามีข้อมูลกันอยู่ครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ แต่เห็นเห็นตอนที่กลุ่มผู้ชุมนุมไปเหมือนจะเปิดพื้นที่ตรง
ก็มีเจ้าหน้าที่บันทึกภาพและเสียงอยู่นะ

ที่ที่ไหนนะฮะ
โอเคครับคือในเรื่องของ
แผนที่จะมีการชุมนุมต่างนะครับทางเจ้าที่ตำรวจฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ก็คงมีการเฝ้าฟังติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดอยู่แล้ว
นะครับเราก็มีมาตรการที่ทำให้เกิดความเหมาะสมมาโดยตลอดนะครับ
ส่วนที่ว่าจะไปจัดชุมนุมณที่ใดจะไปเมื่อไหร่อย่างไรจำนวนคนเท่าไหร่
ก็เป็นในเรื่องของทางการข่าวที่ทางฝ่ายเจ้าที่ตำรวจเราก็ต้องติดตามประเมินสถานการณ์
แล้วก็วางในส่วนของกำลังมาตรการต่างให้เกิดความเหมาะสม
โดยหลักแล้วนำเรียนว่าเมื่อเรามีการใช้แผนชุมนุม หกสาม แล้ว
โดยหลักถึงแม้ว่าหน้าที่เจ้าที่ตำรวจจะมีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ
แต่เราไม่ได้มุ่งที่จะใช้กำลังในการที่จะเข้าสลายการชุมนุม
ตรงนี้ต้องฝากสื่อช่วยชี้แจงประชาสัมพันธ์ด้วย
เป็นการปรับแผนให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ
เราดำเนินการตามกฎหมายก็จริงนะครับแต่เราเอาบริบทต่าง
เอาบทเรียนที่ผ่านมานะครับนำหลักรัฐศาสตร์
หลักการเจรจามาใช้นะครับเพื่อให้ทุกอย่างนั้น
ก็สามารถที่จะมีทางออกทุกฝ่ายได้นะครับ
ภาพที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของการเจรจานะครับ
ระหว่างในส่วนของผู้ชุมนุมเองกับในส่วนของเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ซึ่งก็มองว่าถ้ามันสามารถดำเนินการในลักษณะแบบนี้นะครับ
มันก็คงเป็นสิ่งที่หลายๆฝ่ายอยากจะให้เห็นขึ้นนะครับ
ในส่วนของการที่จะมีพี่น้องประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นลักษณะแบบนี้ครับ
นี่ก็เป็นการแถลงสรุปภารกิจในการดูแลการชุมนุมครั้งนี้ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็พลโนตรีปิยะตะวิชัยรองผบชนนะครับ
ก็สรุปแล้วภาพรวมก็เรียบร้อยดีแต่ว่าเรื่องของการทำผิดกฎหมายข้อไหนเนี่ย
โดยงานที่รับผิดชอบเขาก็จะไปว่ากันต่อไปในขั้นตอนต่าง